ผมมีโอกาสที่ดีอีกครั้งในชีวิต
ที่ได้มีโอกาสพูดคุยกันกับผู้บริหารระดับสูง
ขององค์กรภาคธุรกิจในประเทศไทย
ซึ่งท่านนี้เนี่ยนะครับสวมหมวกหลายใบรับผิดชอบหลายบทบาท
คือบทบาทหนึ่งนอกจากเป็นกรรมการ
แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วของกลุ่มมิตรผล
ท่านก็รับบทบาทเป็นประธานกรรมการของหอการค้า

ดูแลเรื่องขององค์กรหน่วยงานต่าง
ภายใต้หมวกของสภาหอการค้าแห่งนี้เนี่ย
ซึ่งท่านนั้นก็คือคุณอิสระว่องกุศลกิจ
ท่านบอกว่าบริหารงานยึดหลักความโปร่งใสเป็นธรรมสุจริต
ที่สำคัญคือน้อมนำพระราชดำรัฐเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ทั้งหมดนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและความมั่นคงอย่างแท้จริง
ติดตามพร้อมกันในช่วงถอดสูตรนักธุรกิจน้อมนำพระราชดำรัสครับ
อิสระว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
เล่าถึงความทรงจำเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ว่ามีโอกาสได้เห็นพระองค์ทรงงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชน ตั้งแต่จำความได้
พอดีครอบครัวผมเป็นครอบครัวเกษตรกรด้วย
ก็มีความทรงจำที่ดีว่าพระองค์ท่านเนี่ย เหมือนกับว่ามีความเป็นห่วงนะครับที่
ทางคนไทยโดยส่วนรวมแล้วเนี่ยแต่ภาพใหญ่เนี่ย ในภูมิภาคเนี่ยยังมีความ ยากจนอยู่
แล้วก็ไปช่วยเหลือในเรื่องเท่าที่เห็นนะครับ ที่เห็นก็แน่นอนที่สุดคือน้ำ
พอน้ำปั๊บมันก็เรื่องของแหล่งน้ำ เรื่องของนา นะครับเรื่องของปลูก พืชทดแทน
แล้วก็เรื่องของฝนหลวง ฝนหลวงนี่ปัจจุบันยังเป็นที่นิยมนะครับ
เวลาแล้งทีไรเราก็จะต้องการเครื่องบินฝนหลวง ซึ่งอันนี้เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ
หอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ยึดถือหลักสามเสาในการบริหารองค์กร
คือ หนึ่ง ทำให้ผู้ประกอบการเข้มแข็ง สอง เชื่อมประสานผู้ประกอบการกับฝ่ายต่างๆ
และ สาม ลดความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะการเดินตามรอยพยุคลบาทหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อันเนี้ยกิจกรรมของของอันเนี้ยเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย
มีอยู่หนึ่งในกิจกรรมก็คือว่าเรื่องของการ พยายามที่จะ น้อมนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมามาใช้
แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นประธานคณะ ทำงานขับเคลื่อนน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสอบเป็นเวลาสองปี
นะครับเพราะเราก็จะทำงานร่วมกับองค์กรตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่เนี่ยนะครับในการที่จะดูว่า ปรัชญาอันนี้ เอามาใช้กับองค์กรได้แบบไหนบ้าง
ตั้งแต่ระดับเล็กไปจนถึงระดับสูงมาก
อิสระบอกว่าในโลกธุรกิจ การค้าขายเพื่อหวังกำไรสูงสุดไม่ใช่เรื่องผิด
แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับการทำธุรกิจให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน
โดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือเข็มทิศนำทางที่สำคัญ
กำไรสูงสุดเนี่ย ใครก็คงอยากจะได้นะครับ
แต่ถ้ากำไรสูงสุดแล้วเนี่ยมันไม่มั่นคงเนี่ย สุดท้ายมันก็มันก็ระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมันไม่ได้สูงสุดแล้วครับ
มันอาจจะแย่ไปเลย เพราะถ้าหากว่าเราประเมินดูแล้วเนี่ยนะครับว่าเราไปอย่างไม่เสี่ยง
เราไปอย่างมั่นคงก็สร้างพื้นฐานของเราเนี่ยนะครับมีความมีองค์ความรู้ที่เข้มแข็งนะครับมีจริยธรรมเนี่ย
ระยะยาวเนี่ยมันมันเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นมันจะก้าวไปได้เรื่อยๆ มันไม่มีหยุดนะครับ
จากแนวคิดที่ได้น้อมนำพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ เก้า จนตกผลึก
หอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ได้ถ่ายทอดความรู้สู่เมล็ดพันธุ์คนรุ่นใหม่
เพื่อให้ร่วมสานต่อภารกิจสร้างภาคธุรกิจการค้าของประเทศให้มั่นคงต่อไป

ขณะนี้เราเรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ คือเรานำนำดิจิทัล เอามาใช้นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆ
พวกนี้เพราะฉะนั้นเราพยายามจะส่งเสริมคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยให้มันไปด้วยกันให้ได้เนี่ยนะครับ
หอการค้าไทยเราเนี่ยนะครับจริงๆเรา
จังหวัดเนี่ย เรามีการอบรมไปสองรุ่นแล้วนะครับผู้นำ ในทุกจังหวัดเนี่ยนะครับที่มารวมตัวกันเนี่ย
นะครับคือ คือเท่ากับว่า น้อมนำ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ ปรัชญาของท่านพระองค์ท่านเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ตามไปกับพระองค์ท่าน
มันอยู่คู่กับใจหัวใจเราทุกคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำยังไงเปลี่ยนพลัง
คำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยมาให้เป็นพลังสามัคคี
แล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไทยเนี่ยให้เป็นประเทศที่ที่ยิ่งใหญ่ได้